คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู To Your Ears How to รัก
รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร สวัสดี
ค่ะ เจอกันใน How to รัก อี พี ล่าสุดเลยค่ะ รักยังไง
ที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันนะคะหลายคำถามที่ส่งมา
ต้องบอกว่าขอบคุณมากในความไว้ใจค่ะเข้าใจเลยบางคำถาม
ไม่กล้าคุยให้คนอื่นฟังไม่กล้าเล่าให้คนอื่นฟังแต่เล่าให้พี่อ้อยฟัง
และตั้งใจจะให้เรื่องราวของตัวเองเป็นประโยชน์ใน How to รักด้วย
ยินดีค่ะเราจะเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตใครๆไปด้วยกันนะคะ
ช่วงหน้าฝนค่ะเป็นอากาศซึ่งค่อนข้างมีความหม่น
ในบางพื้นที่ฝนตกทั้งวี่ทั้งวันนะคะมีบางคนบอกว่าพี่คะ
ฝนตกจนหนูจะซึมเศร้าอยู่แล้วใจเย็นๆหน้าฝนไม่ได้ทำให้คนเป็นซึมเศร้า
แต่ทำให้คนที่ป่วยเป็นซึมเศร้าจะเห็นอาการดาวได้ง่ายขึ้น
เพราะบางทีนะคะแดดเนี่ยฆ่าทั้งเชื้อโรคฆ่าทั้งเชื้อโศกไปในเวลาเดียวกันด้วย
บางคำถามที่ส่งเข้ามาบอกได้เลยว่าตอบยากมาก
ยากเพราะอะไรคะ เราหวังจะเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ค่ะ
ยิ่งคนคนนั้นเป็นบุพการีด้วยอะลองดูคำถามในวันนี้ละกัน
เรามาช่วยกันนะคะเพราะเป็นคำถามที่ยากจริง
ใครก็ตามที่ฟังอยู่และอาจจะมีคำแนะนำอื่น
นอกเหนือจากคำแนะนำของพี่อ้อยนะคะคำถามที่น้องส่งมาคือ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะหนูติดตามฟังรายการพี่มานาน
ขอบคุณที่เป็นคนชี้ทางและก็มีคำแนะนำดี
ให้กับคนที่มีปัญหาชีวิต เรื่องที่มาขอปรึกษา
เป็นปัญหาที่ตัวเองอัดอั้นมานานจนทำให้หนูกลัวจะเป็นโรคซึมเศร้าไปแล้ว
เนี่ยถึงต้องระวังนะคะซึมเศร้ารักษาสามวิธีนะคะ
ยังไงก็ตามปรึกษาแพทย์ก่อนแค่สงสัยก็ปรึกษาได้นะคะ
อันต่อมาออกกำลังกายให้ตัวเองมีสารเอนโดรฟินหลั่งออกมา
และสามค่ะคนรอบข้างเราต้องพร้อมจะเข้าใจ
ว่าซึมเศร้าไม่ใช่โรคสำออย เขาอยากรับมือกับความอ่อนแอของตัวเองให้ได้
และเราสามารถส่งกำลังใจให้กันและกันได้อย่าไปพูดถึงขั้นว่า
ว้ายทำไมอะทำไมถึงเป็นน่ะชีวิตเธอดีจะตายไม่เกี่ยวกันค่ะ
ชีวิตดีไม่ดีสามารถเป็นโรคนี้ได้นะคะ
แค่เราต้องร่วมมือกันรับฟังกันเพื่อทำให้คนที่ซึมเศร้า
สามารถรับมือกับปัญหาของตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ เรามาดูคำถามของน้องนะ
หนูชื่อแพทค่ะอายุยี่สิบหกปีทำงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวค่ะ พ่อเสียไปตั้งแต่หนูอายุสิบสี่
อยู่กับแม่สองคนมาตลอดและตอนนี้บ้านที่เราอยู่
อยู่ที่นนทบุรี เป็นบ้านที่ร่มรื่นมากค่ะ อยู่ใกล้ริมคลอง
เป็นที่เก่าของคุณตาคุณยายซึ่งยกให้กับแม่
มรดกก้อนโตเอาไว้คือสวนผลไม้เอาไว้ให้แม่ค่ะ
ตอนนี้แม่หนูอายุห้าสิบสี่แล้วเป็นคนชอบแต่งตัวแบบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด
ตามแฟชั่นตลอด แม่เป็นคนคุยสนุก และแม่ชอบดื่มสังสรรค์กับเพื่อนมาก
ตอนแรกก็คิดว่าอาณาคงต้องการจะผ่อนคลายเท่านั้น
แต่พอนานวันเข้ารู้อีกทีแม่กินเหล้าแทนน้ำไปแล้วค่ะ
หนูเข้าใจว่าแม่คงเครียดและเครียดมาแต่ไหนแต่ไร
ยิ่งตอนช่วงที่หนูเรียนมหาวิทยาลัย แม่ต้องหาเงินส่งหนูเรียนเพียงลำพัง
ก็เลยเกิดความเครียดตั้งแต่ช่วงนั้น ตอนนี้แม่กลายเป็นคนติดเหล้าหนักมากค่ะ
ขาดมันไม่ได้ ร่างกายของแม่ก็ดูโทรมอย่างเห็นได้ชัด
แต่แม่กลับมองว่าเหล้าทำให้แม่ดูเปล่งปลั่ง
ทำให้กระปรี้กระเปร่า แล้วแม่ก็จิบเหล้าทั้งวัน
แม้แต่เวลาไปข้างนอกก็จะมีเหล้าพร้อมกับแก้วสีทึบติดตัวไปด้วย
หนูพยายามบอกแม่หลายรอบแต่เราก็ทะเลาะกันตลอด
พอหนูเตือนแม่ก็สวนกลับมาว่าฉันแม่เธอนะ
เธอไม่มีสิทธิ์มาสอนฉันยิ่งเวลาแม่เมาหนัก
แม่จะมีอารมณ์ทางเพศสูง นี่หนูไม่ได้ทะลึ่งนะคะพี่อ้อย
แม่ชอบคุยกับเพื่อนเรื่องเกี่ยวกับเพศอยู่บ่อย
แล้วก็ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้หนูเสียใจมาก มีอยู่วันหนึ่ง
พี่สาวของแม่ซึ่งอยู่บ้านใกล้ๆกัน
โทรศัพท์มาบอกหนูว่าแม่มีผู้ชายรุ่นน้องเข้าบ้านไม่ซ้ำหน้า
พอหนูถามแม่เขาก็บอกว่าเป็นลูกชายของเพื่อน
มาเที่ยวบ้านสวน แล้วก็สวนกลับว่า
ใครเป็นคนส่งข่าวให้แกรู้ สอดรู้สอดเห็นจริงๆ
หนูกลัวมากเลยค่ะพี่อ้อย กลัวแม่จะเป็นโรคร้ายที่มาจากเหล้า
และโรคอื่นๆอีก ญาติของแม่ซึ่งอยู่บ้านใกล้ๆ
เขาก็ตัดขาดความเป็นพี่เป็นน้องกับแม่ไปแล้วนะคะ
เหลือแต่หนูคนเดียวลุงป้าน้าอาก็ยังเห็นหนูเป็นหลานอยู่
หนูเครียดมากค่ะบางวันถึงขั้นไม่อยากไปทำงาน
เพราะว่าหนูเป็นห่วงแม่ไม่รู้ว่าที่บ้าน
จะมีเรื่องน่าอายอะไรอีกส่วนเรื่องเหล้า
หนูก็ทำสุดความสามารถแล้ว ตอนแม่ซื้อมาหนูมักเอาไปซ่อน
แต่คนติดเหล้าก็เหมือนคนติดยามันตัดขาดไม่ได้อะค่ะ
แม่กับหนูทะเลาะกันบ้านแตกทุกที บางครั้ง
ถึงขั้นลงไม้ลงมือตบตีหนูจนระบม ล่าสุด
มีเรื่องที่ทำให้หนูช็อกและสะเทือนใจแบบที่สุดค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการใส่ปุ๋ยผลไม้ในสวน แม่ทำคนเดียวไม่ไหว
เพราะแม่ติดเหล้าจนร่างกายโทรมและไม่มีแรง
ก็ไปจ้างคนงานรับเหมามาช่วยแม่ดื่มเหล้าเข้าไประหว่างทำงาน
ยิ่งดื่มยิ่งคึกและเรื่องอย่างว่าก็เกิดขึ้น
แม่ก็เลยทำเรื่องบัตรสีแบบไม่ยับยั้งชั่งใจ แม่ไปมีอะไรกับคนงานในสวนผลไม้
จนญาติข้างบ้านเห็นถ่ายคลิปส่งมาให้หนูดู หนูรับไม่ได้ค่ะ
กรี๊ดแบบคนเสียสติทำไมแม่ถึงเป็นคนแบบนี้
หนูไม่น่าเกิดเป็นลูกแม่เลยหนูไม่คุยกับแม่พักใหญ่
แม่ก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่แม่ทำมันผิดแม่จ้างคนงานมาบ่อยขึ้น
และแม่มีอะไรกับเขาในสวนผลไม้เกือบทุกครั้ง
แม่คิดว่าหนูไม่รู้ ซึ่งตอนนี้แม่ก็ยังคงไม่หยุดพฤติกรรมเหล่านี้เลยค่ะ
พี่อ้อยคะ หนูไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว หนูเหลือแม่อยู่คนเดียว
ถ้าแม่ไม่ใยดีหนูไม่ยอมรับความหวังดีของหนู
ทำเรื่องที่น่าอับอายซ้ำแล้วซ้ำเล่า หนูเหมือนอยู่ในโลกนี้คนเดียว
ตอนนี้รู้สึกหนักมากเลยค่ะหนูลางานบ่อยขึ้น
จนหนูมีแพลนว่าจะไปหาจิตแพทย์ ความรู้สึกหนูโดนเหยียบย่ำไม่มีชิ้นดี
หนูควรทำยังไงดีคะ ขอคำปรึกษาจากพี่อ้อยหน่อยนะคะ
หนูรู้สึกมืดมนจริงๆขอบคุณค่ะจากน้องแพท
โห กอดน้องแพทแน่นๆนะคะน้องคะ พี่เข้าใจหัวใจลูกที่เราเปลี่ยนแม่ไม่ได้
พูดปั๊บก็โดนดุ เตือนก็โดนด่า ตอนเนี้ยกลับมาตั้งสติก่อนน้องคะ
เยียวยาหัวใจตัวเองก่อน ซึมเศร้าหรือเปล่าไปปรึกษาหมอก่อนเลยค่ะ
น้องต้องมีหัวใจที่แข็งแกร่งถึงจะมีแรงไปช่วยแก้ปัญหาได้นะคะ
คราวนี้ ส่วนใหญ่น้องต้องมาดู แม่มีเวลาไม่เมาตอนไหนบ้าง
มีจังหวะที่เราคุยกันได้บ้างหรือเปล่า แบบที่แม่ไม่ต้องมีแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดอะค่ะ
เอาพวงมาลัยสักพวงมาไหว้แม่ บอกว่าขอบคุณแม่นะ
ขอบคุณที่สร้างเลือดเนื้อและชีวิตให้หนู ขอบคุณที่แม่ทำให้หนูสามารถออกมาทำงานได้ถึงทุกวันนี้
เพราะแม่ให้อาชีพให้การศึกษา มีอะไรที่ลูกคนนี้ทำให้แม่ไม่ภูมิใจบ้างไหม
แม่บอกหนูหน่อยสิแล้วฟังที่แม่พูด จับมือท่าน
และบอกด้วยว่า หนูภูมิใจในตัวแม่ที่สุดนะ
พ่อไม่ได้อยู่ใกล้ๆแม่รู้ไหมว่าหนูไม่รู้สึกขาดเลยอะ
เพราะแม่ก็เลี้ยงหนูมาจนรอดถึงทุกวันนี้ แต่ตอนเนี้ยหนูอยากรู้สึกภูมิใจในตัวแม่มากขึ้นกว่านี้
แม่ไม่อยากอยู่กับหนูไปนานๆหรอแม่ไม่อยากช่วยหนูเลือกคู่ชีวิตของหนูหรอ
หนูมีแม่คนเดียวนะ เสาหลักของหัวใจหนูเลย ตอนนี้แม่ดื่มเหล้าเยอะ
แม่อย่าเพิ่งโมโห สิ่งที่หนูพูดหนูไม่ได้อยากบังคับแม่
แค่อยากให้แม่มีชีวิตที่ยืนยาวอยู่กับหนูนานๆ ไม่อยากให้ชีวิตของเราทั้งสองคน
นับถอยหลังเร็วขึ้นที่จะได้อยู่ด้วยกัน ตอนนี้อวัยวะข้างในของแม่พังไปถึงไหนแล้ว
รู้นะแม่โรคภัยไข้เจ็บมันไม่ได้เรียงตามลำดับวัย หนูหรือแม่ใครไปก่อนก็ไม่รู้อะ
แต่ในที่สุดแล้วหนูอยากอยู่กับแม่ให้ได้นานที่สุด ขอแม่แค่นี้แหละ
แม่ทำให้หนูได้ไหม ถ้าแม่ให้ได้ เราจะไปหาที่บำบัด
และทำให้แม่หยุดสิ่งเหล่านี้ให้ได้ นะแม่นะ เราเองไม่ได้ร่ำรวยอะไร
ถ้าแม่ป่วย หนูจะต้องหาเงินที่ไหนมารักษาแม่ล่ะ
สิ่งเดียวที่เราสองคนทำได้ก็คือเราต่างดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
เพื่อจะใช้ชีวิตให้นานที่สุดเป็นแม่ลูกกันแบบนี้ไปนานๆ
นะคะ ค่อยๆลองใช้เวลาค่ะน้องแพท พูดจากันดีๆ
การพยายามไปตำหนิไปหงุดหงิดไม่น่าช่วยได้
การพูดจากันในวันที่แม่ยังไม่ส่างเมายังไงก็ตามสติ
มากำกับหัวใจแม่ไม่ทันหรอกค่ะ หรือแม้แต่คนงานทั้งหลาย
น้องสามารถดิวกับเขาได้ไหม ไม่รู้นะ เป็นพี่พี่เลือกทำทุกทางอะ
เช่น คุยอย่างเป็นกิจลักษณะเลย บอกว่าเรามีมาตรฐานในการทำงานนะ
และไม่ว่าแม่จะยังไงแม่เกิดจากการเมา
อย่ามาทำอะไรประเจิดประเจ้อในบ้านหนู วันนี้ฟ้องโลกไม่ยากเลยนะคะ
เพราะเนื่องจากว่า ภาพต่างๆคลิปต่างๆมีให้เห็นกันหมด
หนูมีกล้องวงจรปิดที่หนูสามารถตามติดชีวิตของทุกคนที่เข้ามาในสวนของหนู
อย่าทำอะไรแย่ๆ ไม่รู้นะพี่มองว่าถ้าเรายังหยุดแม่ไม่ได้
ก็ต้องพยายามหยุดสิ่งแวดล้อมก่อน นะคะ สายด่วนสำหรับการให้คำปรึกษาเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเหล้า
มีเยอะค่ะเบอร์หนึ่งที่พี่ไปหามาได้คือหนึ่งสี่
น้องเราโทรถามได้เลยไปหาข้อมูลไว้ก่อนค่ะแพทนะคะ
อย่ามัวแต่นั่งเศร้าเสียใจทำไมแม่เป็นแบบนี้หนูไม่อยากเกิดเป็นลูกแม่เลย
สิ่งเหล่านี้ที่หนูกำลังคิดอยู่ไม่ช่วยอะไรเลยนอกจากบั่นทอนชีวิตของเรา
บั่นทอนจิตใจของเรานะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้น้องลุกขึ้นมาตั้งสติ
แม่ไม่มีสติลูกสาวยิ่งต้องมีสติเพื่อจะแบ่งสตินี้ไปให้แม่ด้วย
โทรสอบถามเลยค่ะหนึ่งสี่หนึ่งสามปรึกษาให้เขาฟังเลยก็ได้
เล่าให้เขาฟังเลยก็ได้ว่าหนูเจออะไรบ้างหนูควรทำยังไง
หรือแม้แต่นะคะ เรายังสามารถไปสถานพยาบาลได้นะ
หรือโรงพยาบาลที่มีการบำบัดรักษาสำหรับคนที่อยากเลิกสุรา
เสิร์ชหาได้เลยว่ามีโรงพยาบาลไหนบ้าง ไปติดต่อเคาน์เตอร์ที่ทำบัตรค่ะ
หรือแผนกเวชระเบียนของผู้ป่วยนอก โอ พี ดี ได้หมดเลย
ว่าอยากจะมารับการบำบัดรักษาเพื่อเลิกสุรา เน้นว่าต้องการรับการรักษา
หรือขอคำปรึกษาจากจิตแพทย์เดี๋ยวทางโรงพยาบาลจะส่งไป
แผนกจิตเวชก็มี หรือแผนกอื่นๆที่รับการบำบัดรักษา
ทุกหนทางที่เราพอจะทำได้ทำก่อนค่ะ วันไหนที่ไม่เมา
น้องลองชวนกันไปเที่ยวชวนแม่ไปเปลี่ยนบรรยากาศ
ไปหาอะไรสนุกๆเปลี่ยนบรรยากาศกันไปใช้เวลาด้วยกันแม่ลูก
น้องอย่าเพิ่งท้อนะคะยังไงก็แม่เราที่เป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ที่มีเรื่องผิดพลาดมีเรื่องลุ่มหลง
และถ้ายังใช้แอลกอฮอล์กันหนักขนาดนี้ ผิดชอบชั่วดีบางทีมันก็หายไปอะค่ะ
วันที่แม่คุยกับเราได้ดีๆค่อยๆหว่านล้อมท่านอีกทีนึง
แม่คะ หนูติดกล้องวงจรปิดทั้งบ้านเลยอะเพราะหนูห่วงแม่
รู้ไหมว่าคนที่เข้ามาทำงานในสวนเรา วันนี้มิจฉาชีพก็เยอะ
หนูกลัวเขามาทำอะไรแม่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันถูกเก็บไว้ในกล้องวงจรปิดนะแม่นะ
บางทีคลิปอะไรก็ตามที่อยู่ในกล้องหรือแม้แต่หนูไม่รู้จริงๆว่ารอบๆบ้านมีใครเห็นเหตุการณ์ที่แม่ทำอยู่ไหม
อย่าคิดว่าหนูไม่รู้หนูรู้และหนูเจ็บปวดเหลือเกิน
ที่แม่ไม่ดูแลตัวเองให้หนูเลย หนูรักแม่เหมือนที่แม่รักหนู
เพราะฉะนั้นแม่ดูแลตัวเองให้หนูด้วยนะ คลิปต่างๆนานาที่แม่ทำอะไรไม่สมควรในสวนของเรา
หนูไม่อยากให้มีใครเอาไปลงโซเชียล หนูไม่อยากให้ใครประจานแม่
แต่หนูไม่มั่นใจจริงๆว่ามีคนเอาไปปล่อยที่ไหนหรือเปล่า
ผู้ชายที่แม่จ้างงานมาพลาดไปมีอะไรกับเขา
เขาสามารถเอาคลิปเหล่านี้มาขู่กรรโชกเรียกเงินจากแม่ก็ได้นะ
ถ้าแม่ไม่มีสติมากพอจะดูแลตัวเอง หนูตามไปปกป้องแม่ไม่ไหวจริงๆ
แม่คือหัวใจของหนูดูแลตัวเองดีๆให้หัวใจของหนูด้วยนะแม่นะ
แม่คือหัวใจของลูกคนนี้ หนูขอแค่นี้และเราจะจับมือสู้ไปด้วยกันเป็นทีมนะแม่นะ
ใช้พลังบวกเข้าไว้ค่ะน้องแพทย์การพยายามเอาชนะ
โดยการเปลี่ยนแม่ด้วยการตำหนิด้วยการส่งพลังลบ
ด้วยการบอกว่าหนูไม่อยากเกิดเป็นลูกของแม่เลย การตำหนิการแรงๆไม่ช่วยค่ะ
โจทย์ของน้องไม่ง่ายนะแพทนะ เปลี่ยนคนคนหนึ่งจะเป็นใครก็ไม่ง่ายทั้งนั้น
ยิ่งเปลี่ยนคนที่เป็นบุพการีเรายิ่งยากเหลือเกิน
แต่ทั้งหมดบอกแม่ว่าเราจะสู้ไปด้วยกัน
และขอให้น้องมีหัวใจที่แข็งแกร่งพอ
ถ้าน้องอ่อนแรง น้องจะเอาแรงที่ไหนไปดูแลแม่ล่ะคะ
นะแพทนะลองดูโทรสอบถามก่อนได้เลยหนึ่งสี่หนึ่ง
เขาเป็นสายด่วนในการบำบัดรักษาเลิกเหล้า
ตอนนี้ถ้าแม่ยังไม่ได้อยากเลิกเล่าด้วยตัวเอง
น้องหาข้อมูลเอาไว้และไม่แน่นะคะ
หนูอาจจะเป็นคนเดียวเท่านั้นที่สามารถพาแม่ออกจากขุมนรกนี้ได้
มีอะไรที่อยากจะช่วยกันแนะนำหรือมีวิธีการต่างๆนานาใด